บอกว่ากลับมาช่วงนี้มีเรื่องแซ่บกว่าเรื่องคุณตุ๊ก

ฉันขอบอกเลยนะคะกลับมาช่วงนี้ค่ะ
แฉแหลกแยกวิพาของเราคุณผู้ชมค่ะ

สัปดาห์นี้ประหลอดแตกแน่นอนเรื่องมัน
เกิดจากค่ะมีพระเอกกล้ามโตคนหนึ่งนะคะ

จะไปขอขอนางเอกสาวเนี่ย

ไปมาทำไมดูแอปแมนไปคู่กับ

โป๊ะแตกแยกวิภาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
คราวนี้เป็นคิวของพี่พระเอก

ไม่ได้แจ้งเกิดโด่งดังอะไรหรอกนะ

หนวดดกได้แทงข้างหลัง
แล้วก็มีดาราที่เล่นหนังเรื่องนี้
เขาแอบถ่ายคลิปมายืนยันกับเจวิด้วย

ก่า มาตอนนี้สิพี่พระเอกแกก็ดังมากแล้ว
มีละครหลายสิบเรื่อง
แล้วก็มีข่าวจีบน้องนางเอกผมยาวในเรื่องด้วย
เพราะตอนแต่งหน้าพี่พระเอกแก่ขอปัดมาสคาร่าด้วย

พี่แกเล่นละครบูไม่ใช่เหรอ
แต่คุณคะ มางงอีกช็อต
ตอนนักข่าวไปสัมภาษณ์พี่พระเอกก็บอกว่า
ตอนนี้รักสุขงอมกำลังเตรียมจูงมือประกาศข่าวดี
น้องชะนีก็เคลิบเคลิ้มเชื่อตามลมปากพี่พระเอก
แต่ก็ล่ะค่ะคุณผู้ชม หวานปลอมๆกันได้ สี่ห้า เดือน
หลังจากนั้นพระเอกก็เท
แบบไม่มีปีไม่มีคุยอ้างว่า
ว่าตอนนี้พระเอกคนดังกำลังปฏิบัติการ
แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ
กับแดนเซอร์หนุ่มเก้งกวางนายเนอ
โอ้ยเจวิละเพลียแทนค่ะคุณผู้ชม
ว้าว

ดนตรีมันต้องโยกตามจริง

โอ้ยงงอะรู้ไหมว่าใครอะอยากรู้จริง
มาเม้ามอยต่อได้ไหมในเพจบันเทิงไทยรัฐ
ถ้าใครรู้นะช่วยคอมมงคอมเมนต์อะไรมาหน่อยได้ไหมอยากรู้
นะฮะนึกถึงความมันดิฉัน